ที่สำคัญนี้นะคะกวาดรางวัลมาได้ถึงเจ็ดรางวัลทีเดียวคว้าแชมป์อันดับหนึ่งในสี่ประเภทติดตามจากรายงานค่ะ
จากประเทศไทยสู่กัมพูชาเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
พร้อมเผยว่านอกจากร่างกายและจิตใจที่พร้อมแล้ว สมรรถนะของรถยนต์ที่สามารถตะลุยผ่านภูเขาสูงชันด้วยความเร็ว
และเกาะถนนได้ดีก็เป็นสิ่งสำคัญ ถือเป็นการพิสูจน์ความแข็งแกร่งของรถปิกอัพขับเคลื่อนสี่ล้อสัญชาติไทยอย่างแท้จริง
ก็ได้เห็นสมรรถนะรถคือหนึ่งมีแรงม้าที่เยอะ
สอง มีการที่มี แฮนเทอริ่งที่ดี มีการยึดเหนี่ยวที่เกาะมากครับ
แล้วก็มีการพัฒนารถในทุกปีเช่นเครื่องยนต์ระบบขับส่งกำลังเกียร์
ต้องยกให้อีซูซูครับ
อีซูซูยังมอบเงิน ห้าหมื่น บาท
แก่นายวงวิโรธปาลวัฒน์ที่คว้าอันดับหนึ่งในประเภทเครื่องยนต์ดีเซลสแตนดาร์ด

พร้อมร่วมแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลอันดับ เจ็ด ประเภท Overall ด้วยค่ะ